อุบัติเหตุที่ลบบุรีน่าจะเป็นเรื่องของสภาพรถนะคะ
เพราะว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะขับรถพาลูกนะคะเป็นลูกชายค่ะ
อายุสองขวบครึ่งเท่านั้นเองไปหาหมอหาหมอเสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้าน
แต่ช่วงที่ขับมากลางทางค่ะรถดับ
ในช่วงที่คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงรถดับไฟไหม้ขึ้นมาทั้งคันเลยนะคะ
พ่อแม่หอบลูกหนีตายให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เฮ้ยต้องแจ้งดับเพลิงแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เฮ้ย แล้วแล้วฝนโทรแจ้ง
พ่อลบไหมพ่อลบไหม

อุ้ย
มัน

คลิปนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเป็นแม่ค้า
ขายของอยู่แถวจุดเกิดเหตุเป็นคนถ่ายเอาไว้นะคะ
เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้เองค่ะ
ถนนสายเอราวันสะมะเกลือตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรีนะคะ
ชาวบ้านอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและรถดับเพลิงเทศบาลเมืองเขาสามยอด
ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเพลิงสงบลงค่ะ
ส่วนสภาพรถถูกไฟไหม้บริเวณห้องเครื่องด้านหน้าได้รับความเสียหายนะคะ
ผู้โดยสารในรถเป็นครอบครัวเดียวกันสามพ่อแม่ลูกปลอดภัยทุกคนค่ะ
ถือว่าเคราะห์ดีมากนะคะที่พ่อกับแม่มองเห็นควันลอยขึ้นมาจากหน้ารถก่อน
อุ้มลูกชายวัยสองขวบหนีออกมาจากรถได้ก่อนที่ไฟจะโหมลุกไหม้ค่ะ
นายบุญยฤทธิแก้วศรีมาเจ้าของรถซึ่งเป็นคุณพ่อ
ยังตื่นเต้นตกใจกับเหตุระทึกที่เกิดขึ้นแต่เล่าให้ทีมข่าวเราฟังได้นะ
บอกว่าขับรถพาลูกไปหาหมอช่วงขากลับจู่รถมันดับไปเองเลยกลางทาง
แล้วมันดับปุ๊บไฟมันลุกปั๊บค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดได้ยังไงฟังเสียงเขาเล่าหน่อยค่ะ
คุณคะพอเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้คำถามแรกที่ต้องถามเลยรถติดแก๊สหรือเปล่า
หลายคนต้องถามแบบนี้คันนี้นะคะพอสอบถามเจ้าของรถเขาบอกไม่ได้ติดตั้งแก๊สนะ
ไม่ได้ติดตั้งเขายืนยันแบบนี้นะคะ
ขับออกจากคลินิกที่พาลูกชายวัยสองขวบครึ่งไปหาหมอร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แล้วก็มาเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้เลยเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
แต่ตรวจสอบภายในรถเบื้องต้นรถมันมีการตกแต่งเครื่องเสียง
มีการเดินระบบไฟฟ้าอื่นๆเพิ่มเติมหลายรายการมีการเดินสาย
ตอรี่ในห้องเครื่องด้วย อาจเป็นไปได้ว่ากระแสไฟฟ้าจะลัดวงจรนะคะ จนทำให้เกิดไฟลุกลามขึ้นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ด้านหน้าคอนโซลเต็มไปหมดเลย